โอ้โหผู้หญิงไทยเนี่ยนะครับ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

โมฮักอายุยี่สิบแปดปีคนสวมเสื้อลาย
นยาวนะครับที่ตัวใหญ่กว่าด้วยนะ เป็นนักท่องเที่ยวชาวอินเดียรุ่นน้องนะครับมีคนเข้าไปห้ามแล้ว
เกิดชุลมุนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป สุดท้ายในรานบีเนี่ยชาวอิน
รุ่นพี่เนี่ยแขนข้างขวาหักตาข้างขวาแตกครับเสื้อขาดดีที่เสื้อดีอะไร
เบิร์ตเสื้อขาดดีที่เสื้อขาดเพราะว่าไอ้เสื้อขาดเนี่ยดอม ถูกขวดปากฉลาม ครับ
แทงแล้วถาก เออแทงแล้วถากเสื้ออะไรขาดไม่งั้นตายทีม แค่ถาก
ภัยนำส่งโรงพยาบาลครับจากนั้นนายโมฮักนะครับชาวอินเดียรุ่นน้อง
ที่สพเมืองพัทยาเล่าผ่านล่ามบอกว่าถูกกลุ่มของชาวอินเดียรุ่นพี่เนี่ย
ทำร้ายผมก็ป้องกันตัวไม่รู้ทำไมชาวเย็นรุ่นพี่ถึง
เจ็บหนักขนาดนั้นนั่นนะฮะต่อมามีกลุ่มหญิงไทย
ที่เป็นเพื่อนกับนายรานบีเนี่ยนะครับชาวอินเดีย
พี่ไปที่โรงพักแล้วไปเล่าบอกว่าทั้งหมดเนี่ยออกมา

ระหว่างนั้นนายโมฮักชาวอินเดียรุ่นน้อง
มาบอกว่าผมชอบผู้หญิงในกลุ่ม
ในกลุ่มคุณผมชอบเหลือเกิน

บอกเฮ้ยเขามีแฟนแล้วเท่านั้นแหละครับคุณ
ผู้ชมฮะโมฮักไม่พอใจแล้วก็มีป่า

แจ้งข้อหากับใครและขอสอบปากคำคน

ไทยครับ ถ้าเธอไป ครับ
ธอไม่สวย ไม่ใช่ไม่ไม่ เออไม่ใช่สเปคเลย